คุณผู้ชมคะเวลาเราไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างบ้านเกิดเนี่ยบางทีเวลาเจอคนบ้านเดียวกันมันก็รู้สึกสนิทใจกันเนาะ
เหมือนกับว่าอุ้ยเป็นคนบ้านเดียวกันเลยมาทำงานอยู่ในจังหวัดเดียวกัน
ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันค่ะคือเธอเป็นคนบุรีรำเนาะแต่เธอมาทำงานที่ จังหวัดขออภัยเธอมาทำงานที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
แล้วเธอก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านเฟซบุ๊กรู้ว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน
แล้วก็ทำงานอยู่จังหวัดเดียวกันก็เลยเหมือนทำความรู้จักกันไว้แล้วก็มีการนัดเจอกันโดยมีการไปทานข้าวกันที่บ้านหัวหน้าหัวหน้างานของฝ่ายชาย
ก็มีเพื่อนอยู่ด้วยหลายคนนะคะทีนี้จังหวะจะกลับเนี่ยฝ่ายชายบอกว่าไม่ได้เอารถมาขอติดรถกลับไปด้วย
ลากเธอเข้าป่าข้างทางแล้วเนี่ยสภาพเป็นอย่างเงี้ยคือแก้ผ้าล่อนจ้อนแล้วก็บังคับเธอแก้ผ้าหวัง
จะขืนใจเพราะดีมากมีคนเห็นแล้วโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือเธอได้ทัน
ตำรวจภูทรบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะพร้อมด้วยกู้ภัยก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ป่าข้างทางริมถนนเทพรัตน์นะคะ
ช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ด โดยค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยได้รับแจ้งมาบอกว่า
มีผู้หญิงจะถูกฉุดพอลงไปเนี่ยก็เห็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีดำจอดข้างทาง
แต่ไม่เจอเจ้าของรถนะคะเดินตามหาเข้าไปอีกหน่อยเจอผู้ชายคนเมื่อสักครู่เนี้ย
ชื่อนายนนทวัฒน์วามลูนอายุยี่สิบสี่ปีลักษณะคือดูมีอาการมืนเมา
และที่สำคัญไม่ใส่อะไรเลยค่ะแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยอะ
ตำรวจเข้าจับตัวก่อนเลยนายนนทวัฒน์บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้ทำอะไร
ผมเข้ามาปัสสาวะ ตำรวจก็ถามว่าปัสสาวะอะไรแก้ผ้าทั้งตัวขนาดนี้
เออแล้วพอตามเดินเข้าไปในป่าอีกหน่อยนึง
อยู่ในสภาพเปลือยกายเหมือนกันแล้วอยู่ในอาการช็อกแบบตกใจ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยแบบดูแลผู้หญิงก่อนให้ผู้หญิงแต่งตัวให้เรียบร้อย
ส่วนฝ่ายชายนี่เจ้าหน้าที่ต้องจับแล้วต้องใส่กางเกงให้อะเมื่อกี้

ก็ไม่รู้อีท่าไหนเหมือนกันลองฟังเขาเล่าไหมคะ เข้าป่าเนี่ยเข้าป่าเข้าป่าเนี่ย เออเข้าเข้าไปทำไม อ๋อเข้าป่าก็
แก้ผ้าเขาทำไมอะ
ตำรวจถามแล้วไปทำร้ายอะไรเขาทำไม

แก้ผ้าอะไรเขาทำไม เอาคุยกันเป็นเพื่อนกันจะคุยกัน อืม
คือเดี๋ยวก่อนคุยกันยังไงถึงต้องไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ
ไปฟังผู้เสียหายดีกว่าไหมอันนี้น่าจะให้การรู้เรื่องกว่า
ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเธอบอกว่ารู้จักกับนายนนทวัฒน์ผ่านเฟซบุ๊ก

แล้วก็มาทำงานอยู่ที่อำเภอบางประกงเหมือนกัน
นัดดื่มสังสรรค์กันที่บ้านหัวหน้างานของนายนนทวัฒน์
ก็ไม่ได้ไปกันสองคนนะคะก็มีเพื่อนชายหญิงร่วมวงกันอยู่เจ็ดแปดคน
ทีนี้เวลาเธอทำงานเธอทำงานกะกลางคืน
ถึงเวลาเธอต้องออกไปทำงานเธอก็เลยขอตัวกลับก่อน
แต่นายนนทวัฒน์บอกว่าเออพอดีเราไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มา
เธอช่วยไปส่งเราขึ้นรถโดยสารตรงข้ามวัดบางบัวได้ไหม

เออเธอก็บอกว่าอ่าได้ก็เห็นว่าเป็นเพื่อนกัน
มาถึงจุดเกิดเหตุอยู่นนทวัฒน์บอกลงจากรถ
บอกเนี่ยลงจากรถขอมีอะไรด้วยหน่อย

ใครจะไปยอมอะคะเธอก็ไม่ยอม
นายนนทวัฒน์ก็เลยฉุดกระชากเธอเข้าไปในป่า
บังคับให้เธอถอดเสื้อผ้ากำลังจะข่มขืน
คดีมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

หนูบอกว่าหนูจะไปทำงาน
แต่ว่าเหมือนกับที่วินเห็นอะ

แล้วหนูก็พยายามขัดขืนตลอด

หนูนึกว่าเขาจะให้ส่งเขาที่บางบัวไง

ใช่หนูก็บอกว่าหนูจะไปทำงาน
หนูไม่ยอมเข้าไปกับเขาหนูบอกอย่างนี้เลย
เพราะว่าถ้าเกิดเราเต็มใจอยู่ที่ไหนมันก็ได้
แต่ว่าอันนี้หนูบอกแล้วว่าหนูต้องไปทำงาน
เพราะว่าหนูลงโอไว้
สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่านายนนทวัฒน์สั่งเมาแล้ว
หรือจำนวนด้วยคำให้การหรืออะไรก็แล้ว

แล้วจริงไม่ใช่ว่าไม่ได้เอารถมานะ

ก็คือตั้งใจตั้งใจออกอุบายเลย
ว่าจะให้ผู้หญิงไปส่งแล้วจะดักฉุดข้างทาง
ทีนี้ระหว่างตัวที่ระหว่างทางนำตัวนายนนทวัฒน์ไปสอบสวนที่โรงพัก
ปรากฏว่าแฟนนุ่มของผู้หญิงผู้เสียหาย

โกรธมากนะคะนี่เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ก็เลยไม่รุนแรง
ยังไม่ทำอะไรเลยมึงมึง
ไม่รู้จักพี่เมียผมโทรมา

ยังไม่ทำอะไรเลย มึงมึง ยังไม่ทำอะไรเลย นั่น เรียกเขาพ่อ เรียกกูเตี๋ย ก็แก้ผ้า

บอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉุดเข้าข้างป่าด้วยยังไม่ทำอะไรเลย เขาก็บอกเขาไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ทำก็แน่นอนแล้วก็มีคนตามตำรวจมาเจอก่อนนะฮะ

เราส่งคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนะคะลงพื้นที่เกิดเหตุไปพร้อมกับนายชนะชนพันแก้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาที่ได้รับแจ้งเหตุเมื่อวานนี้ไปดูพื้นที่เกิดเหตุหน่อย
อันนี้เป็นช่วงกลางวันนะคะเขาบอกว่ามันค่อนข้างเดินเข้าไปในป่ายากลำบากนะ
ขณะกลางวันมันค่อนข้างจะซอกแทรกต้องหลบกิ่งไม้ต้นไม้ต่าง
แล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สะดุดล้มด้วยนี่ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
ทีนี้นายชนะชนเขาเล่าบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาแจ้งเขา
บอกว่าเห็นผู้ชายฉุดผู้หญิงเข้าไปในป่าข้างทางไปช่วยหน่อย
เขาเลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามตำรวจเพื่อเข้าตรวจสอบ
หลายคนบอกทำไมพี่ไม่โทรหาทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจอะ บอกมือถือแบตหมดอะเออ
เขาก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งตำรวจอีกทีนึงแล้วก็เข้าไปตรวจสอบด้วยกัน
เขาบอกว่าตอนที่ไปตรวจสอบตอนนั้นมันดึกแล้วมืดมากไม่มีไฟเลย
เขาก็เดินเข้าไปพร้อมกับตำรวจแล้วก็ใช้ไฟฉายส่องหาเอา
จนไปเจอตัวนายนนทวัฒน์กับหญิงผู้เสียหายอยู่ห่างจากริมถนนประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรได้
นี่ดูดิต้องหิ้วของขึ้นมาอย่างนี้เลย

เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องใส่กางเกงให้อะ
คือแพนไฟฉายมา ดูว่ารอบรอบว่า เขาจะไปทางไหนดิ
เพราะว่าทางนู้นถ้าตรงไปเนี่ยมันจะสุดป่าแล้วมันจะลกแล้ว
เข้ามา เพราะว่าไม่กล้าเข้าคนเดียว พอถึงก็เจออยู่ตรงนี้ ก็มีเสื้อผ้าของ
ผู้ก่อเหตุแต่ตัวเขาไปแล้ววิ่งออกไปทางป่าด้านหลัง
ออกไปทางนู้นจะเป็นบริเวณนี้เลยก็จะมีผู้หญิงที่อยู่ตรงประมาณตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นกองเสื้อผ้าแล้วก็โทรศัพท์มือถือสองเครื่อง

เรายังได้พูดคุยกับพ่อของนายนนทวัฒน์คนเกาะเหตุด้วยนะคะ
พ่อนี่คือมาจากชายภูมิเลยค่ะพอรู้ข่าวอะ
เมื่อวานว่าลูกถูกตำรวจจับปุ๊บตีรถขึ้นมาเลยนะคะ
ซึ่งก็ได้คุยกับลูกชายแล้วตอนที่ลูกสั่งเมานี่แหละ
พ่อก็เล่าบอกว่าลูกชายออกจากบ้านมาทำงานที่นี่ได้ประมาณสองปี
ก็มีบ้างเรื่องการดื่มสุราตามภาษาวัยรุ่น
วันเกิดเหตุเนี่ยรู้แค่ว่าลูกชายกินเลี้ยงปีใหม่แต่ไม่รู้เลยว่าลูกไปทำอะไรบ้าง
วันดนจังกินเท่านึงหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์งานหยุดจังซี่นะครับ เราก็จังกินก็สังสรรค์ไปตามภาษา วัยรุ่นหมู่พวกเขานั่น
ประกงแจ้งข้อหาเลยนะคะหนึ่งคือเมาแล้วขับและสองพยายามข่มขืนค่ะ ท่านผู้ชมครับเหตุ